จะให้กูดูอะไรนักหนาวะกูไม่รู้เรื่อง

เออ อึบอืมอ๋อไถมาเลยครับ
ฟัง ปัง

วิ่งตามกันมาเนี่ย